มาดูข่าวในวงการศึกษาของไทย
วันก่อนเราได้รู้จักครูพรพิมลไปแล้ว

ถ้ารวมตำแหน่งรักษาการผู้อำนวยการด้วยเป็นห้าตำแหน่ง
วันนี้เรามีครูราเมฆ สิบห้า ตำแหน่ง

ผู้สื่อข่าวเขาลงพื้นที่ไปหาครูพรพิมลมา
ไปดูหน่อยครับที่โรงเรียนวัดเกรดแก้ว

นางสาวพรพิมลศรีพลนอก
ตำแหน่งครูผู้ช่วยโครงการครูคืนถิ่น
เล่าบอกว่าที่โรงเรียนมีนักเรียนอยู่สี่สิบคนครับ
เธอเป็นข้าราชการครูคนเดียวในโรงเรียน
แล้วก็มีครูธุรการอีกหนึ่งคนเท่านั้น
ที่เธอโพสต์เธอไม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจอะไร
ก็เข้าใจว่ามันเป็นรอยต่อของการจัดสรรคนส่งมาให้
ล่าสุดครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่ง
จะเพิ่มอัตรากำลังสี่อัตรามาให้
เธอบอกว่าเธอดีใจนะที่จะได้ครูมาช่วย

นะยังอุตส่าห์ไปตามครูที่เพิ่งเกษียณไปเมื่อกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
คุณครูขาคุณครูขามาช่วยสอนก่อน

ครูเขาก็มาช่วยอ้าวดี ใจหายนะครับ เอาฟังครูพรพิมลเล่าหน่อยฮะ ค่ะโอ้โฮค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะที่ที่ว่าได้คุณครูมาช่วย
ว่าตอนนี้ตอนนี้อยู่กันกับคุณครูธุรการแล้วก็ได้ไปขอให้คุณคุณครูที่เกษียณไป เดือนตุลาเดือนกันยาค่ะมามาช่วยมาช่วยสอนก่อน
ก็อยากขอโทษขอโทษนะคะ หน่วยงานต้นสังกัดเลยนะคะ
เพราะว่าด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงกลางหูด้วย
แล้วก็สิ่งที่หนูได้จากการโพสต์อย่างหนึ่งก็คือยังมีหลายโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเล็กอะค่ะ
ที่เจอปัญหาแบบหนูเช่นเพื่อนหนูที่บรรจุครูคืนถิ่นก็ได้รักษาการเหมือนกันแล้วก็มีครูน้อยเหมือนกัน
ไปดูอีกคนนึงไหมล่ะเงินเดือนน้อยตำแหน่งเยอะ
เขาเอาภาพการมอบหมายตำแหน่งงานในโรงเรียนแห่งหนึ่งชื่อครูราเมศ
รับไป สิบห้า ตำแหน่ง ในเอกสารดังกล่าวมีการระบุหน้าที่ให้ครูราเมศทำเป็นสามหมวดย่อยๆดังนี้
หนึ่ง หัวหน้างาน ฝ่ายงานและกิจการนักศึกษารับผิดชอบปฏิบัติงานต่างๆในฝ่ายที่ได้รับมอบหมายและดูแลกำกับติดตามประเมินผลในฝ่ายงาน
สอง หัวหน้าช่วงชั้น มีหน้าที่ปฏิบัติงานประสานงานดูแลกำกับติดตามประเมินผลงานในแต่ละช่วงชั้น
หมวดที่สามหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้มีหน้าที่ปฏิบัติงานประสานงานดูแลกำกับติดตามประเมินผลงานในกลุ่มสาระ
ท่านรับไปสิบห้าตำแหน่งครับครูราเมศฮะ ชาวเน็ตมาแสดงความเห็นใจที่ครูคนเดียวต้องแบกรับหน้าที่
ว่ามันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ครูคนหนึ่งต้องทำได้ทุกอย่างเลยเหรอ
ทั้งที่เงินเดือนเนี่ยไม่มากเลยนอกจากนี้นะครับก็มีการระบุด้วยว่า
ไหนจะทำงานเยอะขนาดนี้อันนี้ก็คือเหน็บเขาหยอกนะฮะ
อาจจะเห็นว่าบทบาทหน้าที่ของครูทั้งสองคนนะครับนอกจากต้องสอนนักเรียนแล้วเนี่ย
มีภาระหน้าที่อีกหลายอย่างอย่างครูพรพิมลก็นะ
ตำแหน่งครูราเมฆก็รับไปห้าตำแหน่งนะครับ
ก็หวังว่าหน่วยงานต้นสังกัดก็พิจารณาเพิ่มคนไปช่วยครูทั้งสองท่านนี้เร็วๆนะครับ
เพื่อประสิทธิผลที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียนในการเรียนการสอนฮะ
เป็นกำลังใจให้กับครูด้วยนะคะ ครับ